อันนี้ไปจริงนะคุณผู้ชมค่ะไปศาสตร์เดือนสิบค่ะวันนี้วันแรกเลยนะคะ
พี่น้องชาวใต้ลูกหลานชาวใต้เขาบอกว่าตื่นเช้ามาทำบุญให้ กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ
กับขบวนแห่เปรตไปดูสิคะตื่นตาตื่นใจจะขนลุกขนพองขนาดไหน
น่ากลัวไหมล่ะคะคุณผู้ชม
คุณชนะ อยู่ในนี้ ไหมคะ คุณ ตา ไม่อยู่ นะคะบรรดาผี เปรตทั้งหลาย ไม่ได้ อยู่ อันนี้เป็น
ประเพณีของชาวพี่น้องจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ตาถลนออกมาก็มีไส้กิวกันขนาดนี้
หลอนระอุระทึกกันทั้งเมืองเลยนะคะ
แต่ว่าบรรดาชาวบ้านเดินกันยิ้มแย้มแจ่มใส
ไม่เห็นมีใครกลัวเปรตสักคนเลยค่ะ
เพราะว่างานนี้เป็นงานเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบของจังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นเองค่ะ
งานนี้เป็นงานที่ทางจังหวัดจัดกันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
เป็นเทศกาลยิ่งใหญ่ที่ทำให้ประชาชนได้มารวมตัวกันทำบุญ
ตามความเชื่อทางพุทธศาสนานะคะ
ซึ่งแต่ละปีเขาจะมีการจัดขบวนแห่เปรตอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะ
ปีนี้ก็แน่นอนเป็นอีกหนึ่งปีที่จัดเต็มไม่แพ้ปีไหนนั่นเองค่ะ
ส่วนความหมายของการแห่ขบวนเปรตดิฉันไม่ได้พูดหยาบนะคะ
มันเป็นการแห่ที่ทำให้คนได้เห็นภาพตามคติความเชื่อ
บรรพบุรุษที่เคยกระทำกรรมชั่วตอนก่อนตายเนี่ยตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย
พอตายไปเนี่ยคุณผู้ชมก็เหมือนกันเขาว่ากันอย่างนั้นนะ
ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ
ทำไปปุ๊บตายไปก็กลายเป็นเปรตตกนรกมาชดใช้กรรมค่ะ
ได้รับความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสคุณดูสภาพสิแต่ละคนแต่ละตนเออ
ไม่ได้มีตนไหนดีสักคนอันนี้ผีเปรตหรือยุงลายนะเออ
เขาบอกว่าพอถึงช่วงเทศกาลบุญศาสตร์เดือนสิบค่ะนรกภูมิจะปล่อยเปรตทั้งหมดให้ขึ้นมายังโลกมนุษย์
ให้มาเยี่ยมเยี่ยนบุตรหลานมาขอรับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานอุทิศส่วนกุศลไปให้
เขาปล่อยเปรตมาแค่สิบห้าวันเท่านั้นนะตามความเชื่อ
ผีเปรตเนี่ยก็จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานไป
ไม่ใช่เป็นพิธีกรรมที่อัปมงคลนะคุณ

ใช่เป็นงานบุญลูกหลานได้ทำบุญทีนี้เขาบอกว่า
เปรตแล้วก็สัมภเวษีต่างที่ขึ้นมารับส่วนบุญเนี่ย
พอได้กลับไปนรกภูมิเนี่ยก็มีของฟงของฝาก
เรียกได้ว่าเป็นบุญความดีเนี่ยติดไม้ติดมือติดตัวกลับไปลงไปสู่นรกนั่นเองนะ
คือเหมือนเป็นการระลึกถึงบุญคุณของบรรพบุรุษเนาะ
ทำบุญไปให้ผู้ล่วงลับบรรพบุรุษที่มีพระคุณต่อเรานั่นเอง
เพราะว่าคนไทยสังคมไทยเราอยู่กับเรื่องของความกระตันอยู่
ถึงแม้ว่าบุคคลนั้นจะเสียชีวิตไปแล้ว
เราก็ยังคงทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขาอยู่นั่นเองนะคะ
พอลงใต้ไปปุ๊บเราจะได้เจอ

ดิฉันดีใจที่ได้เจอบรรดายาดต่าง
ที่แบบกระจัดกระจายกันไปอยู่จังหวัดนู้นบ้างทำงานที่นี่บ้าง

ก็แตกต่างกันออกไปตามภูมิประเทศภูมิลำเนาของเขานะคะ